ไปดูร้านนี้ร้านลาบ
โอ้โหไปแล้วบอกว่าได้โชคได้ลาบ
แน่นอนร้านนี้แหละ หนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ถูกใจร้านนี้
ไปดูกันหน่อยว่ามันมีทีเด็ดอะไรนะครับสำหรับร้านนี้

ชนะถูกใจไหม

เมนูอาหารข้างหลังก็ดี โอ้น่าทานจริง
หมายถึงต้มไข่ปลาลาบหมูสุกลาบปลาดุกลาบเนื้อสุกใช่ไหมคะ

นี่ไงเยอะแยะไปหมดเลย หน้าตาดีทั้งนั้น
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นกลยุทธ์ในการดึงดูดลูกค้าโดยเฉพาะท่านชาย

แวะเวียนกันที่ร้านนี้ร้านร้านลาบนะครับ
ที่ร้านทัศน์ดาวลาบบุฟเฟ่ ค่ะ

ตั้งอยู่ข้างสำนักงานเทศบาลตำบลร้องวัวแดง
ถนนสายสรรกำแพงแม่ออนอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเที่ยงคืน
คิดราคาหัวละเก้าสิบเก้าบาท
ถูกนะ โอ้ยเหลืออีกบาทเดียวไว้ทำไม

พร้อมกับผักสดเป็นเครื่องเคียงนะครับ
แต่หากลูกค้าทานไม่หมดถ้าเกิดไปแล้วกินจุ
แล้วก็ตักมาตักมาเยอะแล้วอิ่มทานไม่หมดแล้วก็

เพราะว่าทานได้หลายอย่างด้วยไง ตับขีดละห้าสิบไง
เมนูลาบที่นำมาขายแบบบุฟเฟ่นั้นนะครับ
มีหลากหลายครับมีลาบหมูลาบไก่ลาบควาย
รวมถึงแกงอ่อมเนื้อรสเด็ด
และยังมีเมนูของหวานอีกด้วยมากันเถอะ

ค่ะเสียงคุณเนี่ยหวานมากตอนนี้
เสียงสองด้วยเออนะ
เมนูลาบก็จะมีลาบไก่ลาบปลาเป็นปลาเพี้ย

แล้วก็มีลาบควายลาบหมูซ่าแกงอ่อม
ลาบเราก็จะแบ่งเป็นสุกแล้วก็ดิบ
ให้ลูกค้าเลือกทานได้ตามใจชอบ
มีส้มตำมีน้ำสมุนไพร
แล้วก็มีของหวานกาแฟ
ทุกอย่างก็คือนำเสนอบริการให้ลูกค้าเต็มที่ค่ะ
เอาล่ะถูกใจร้านนี้จริงๆอยากไปลองทานดูแล้วค่ะ
เพราะว่ามันมีลาบหลายแบบใช่ไหมคะ
โอ้โหแน่นอนคุยแต่เรื่องอาหารทั้งนั้นเลย
ไปทานกันได้ลาบบุฟเฟ่เก้าสิบเก้าบาท

โอ้งั้นเราปิดรายการเลยไหม

ไม่ต้องน้อยใจเดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือ